คุณผู้ชมมาดูประเด็นข่าวต่างประเทศหน่อย

เพราะว่าหญิงสาวชาวซาอุวัยสิบแปดปี
เธอเดินทางหนีจากครอบครัวของเธอเนี่ยนะคะ
แล้วก็มาถูกกักตัวไว้ที่เมืองไทย
เธอบอกแบบนี้ถ้าเกิดว่าเธอถูกส่งตัวกลับไปที่บ้านของเธอเนี่ย

แล้วตอนนี้ค่ะมีแฮชแท็ก
เซฟราฮาฟเนี่ยเกิดขึ้นในโลกออนไลน์อยู่นะคะ
คนเข้าไปตามแฮชแท็กนี้กันเยอะเลย
จากกรณีที่ราฮาฟโมฮาเมดอัลคูนัน
เด็กสาวชาวซาอุดีอาราเบียวัยสิบแปดปีเนี่ย
หนีจากครอบครัวของเธอมายังประเทศไทย
เพราะว่าจะเดินทางต่อไปยังออสเตรเลีย
แต่ว่าโดนทางการไทยกักตัวเอาไว้
แล้วก็ถูกทางการซาอุยึดหนังสือเดินทาง
จะส่งตัวเธอกลับไปยังครอบครัวของเธอ

ทวีตข้อความขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ
รวมทั้งขังตัวเองอยู่ในโรงแรม

ถ้าเกิดว่าถูกส่งกลับไปหาพ่อแม่จริง

เพื่อคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน
เพราะว่าเธอไม่มีตัวเดินทางกลับเท่านั้น

โดยเธอกำลังจะเดินทางไปออสเตรเลีย
แล้วก็มาต่อเครื่องบินที่กรุงเทพมหานคร
แต่ทีนี้พอมาถึงที่สุวรรณภูมิบ้านเรา

ที่ตัวเธอมีวีซ่าออสเตรเลีย
เรื่องนี้ค่ะทางด้านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ระบุนะคะ
ว่านางสาวโมฮัมเหม็ดอัลคูนันเนี่ยได้หลบหนีการแต่งงานเข้ามา
แล้วก็ตัวเธอไม่มีวีซ่าเข้าเมืองไทย
เจ้าหน้าที่ก็เลยปฏิเสธการเข้าประเทศ
ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในกระบวนการส่งกลับ
ด้วยสายการบินคูเวทที่เธอเดินทางมาเนี่ยแหละค่ะ
เท่าที่ทราบไม่มีการยึดพาสปอร์ตของเธอแต่อย่างใด
เรื่องนี้พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์ยืนยันนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยประเด็นนี้ถือว่าเป็นเรื่องของปัญหาในครอบครัว
ตัวเธอเองเดินทางมาก็ไม่ได้มีเงินทองติดตัวมา
หรือว่าตัวโดยสารสำหรับเดินทางกลับ
บอกว่าเห็นได้ชัดว่าทางการไทยเนี่ย
ได้ให้ความร่วมมือกับทางการซาอุดีอาราเบียในเรื่องนี้
ทำให้เจ้าหน้าที่จากซาอุมาเจอเธอทันที
ทันทีที่เธอลงจากเครื่องแล้วก็เรียกร้องให้องค์กรนานาชาติเนี่ย
ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเด็กสาวคนนี้ด้วยนะคะ